ส่วนการแข่งขันกอล์ฟช้างเชียงใหม่จูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบ
เตรียมเปิดฉากดวนวงสวิงเป็นปีที่สอง
โดยปีนี้มีนักกอล์ฟเยาวชนจากนานาชาติรวมถึงนักกอล์ฟไทยร่วมแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คน
วัตถุประสงค์รายการนี้เพื่อให้เยาวชนไทยได้แสดงออกถึงความสามารถและแข่งขันกับเยาวชนนานาชาติ
รวมถึงเพื่อฝึกฝนในการพัฒนาฝีมือต่อไปในอนาคต